คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะถึงมงไม่ลง
แต่ว่ากลายเป็นคนดังไปแล้วสำหรับคุณเชยเอมนะคะ
และด้วยความมั่นใจของเธอก็เลยทำให้ดราม่าไม่จบดรา ม่าไม่หยุดสักทีค่ะ ใช่
เหมือนจงใจแฟนเขาว่างั้นแย่งซีนเวทีประกวด
หรือจะเป็นข่าวเกาเหลากับเพื่อนซีค่ะคิตตี้ชิชา
เจ้าตัวนะยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่จริงแล้วก็ไม่ทำให้เธอท้อใจนะคะ
เพราะว่าปีหน้าเนี่ยมีการวางแผนนะจะทำงานเกี่ยวกับแกลเลอรี่ภาพเขียนค่ะ
ตอนนี้บอกเลยว่าขอเลื่อนออนแอร์ไปก่อนละกันค่ะ
ที่จัดมิตติ้งวันนั้นมันไม่ใช่การพาดพิงนะคะ
แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราได้ก้าวออกมาแล้วอย่างแท้จริง
อย่างหนึ่งก็คือคนที่เขามาดูเราถ้าไม่มีเราเขาก็อาจจะไม่ได้ไปอีกที่หนึ่งอยู่ดี
ตรงนี้เราก็อยากจะแวะรูปความรู้สึกของคนที่รักเรามากกว่าคนที่คอยจ้องจับผิดเรา
อันที่จริงอะค่ะตอนแรกที่มาประกวดก็คิดว่าเราจะเหมือนวางมือจากวงการบันเทิง

คิดว่าเอมอาจจะเป็นเข็มจากสายงานบันเทิงไปที่สายงานอื่น